วันนี้ถือว่าเป็นวันที่คริสตศาสนิกชนในประเทศไทย
ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
ประมุกแห่งโรมันคาทอลิกได้เสด็จเยือนประเทศไทย
และได้ประทานพรแก่ประชาชนชาวไทย ติดตามจากรายงานของคุณณัฐชากิจโมกครับ
แม้พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้ว
แต่ที่สนามสุพัชลาศัยในวันนี้ยังสว่างสวัยจากไฟศรัทธาของคริสตศาสนิกชน
ที่ไปร่วมพิธีบูชาขอพระคุณ
เสียงแห่งศรัทธาจากคริสตศาสนิกชนดังกึกกล้องไปทั่วสนาม
คาดการณ์ระบุว่าน่าจะมีชาวคริสต์ทั้งไทยและต่างชาติ

เข้าร่วมพิธีกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส
วาระที่พระองค์เสด็จเยือนประเทศไทย
โดยเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี
เสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมี
จากการที่พระองค์ประทับโป๊ปโมบิล
โบกพระหัตถ์ให้กับผู้คนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างแน่นสนาม

ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความปิติเอาไว้ไม่อยู่
การเสด็จเยือนประเทศไทยของพระสันตะปาปาฟรังซิสในครั้งนี้
มีความสำคัญสำหรับคริสตศาสนิกชนจำนวนมาก

แต่ชาวต่างชาติได้เดินทางมาที่ประเทศไทย
เพื่อเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย

มีคริสตศาสนิกชนชาวเวียดนามมากที่สุดถึง เจ็ดพัน คน
รวมไปถึงคริสตศาสนิกชนชาวฝรั่งเศส
ที่ระบุว่าพรจากพระสันตปาปา
เปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้า
ในวันนี้สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
มีพระกรณียกิจต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยก่อนที่พระองค์จะเสด็จถึงสนามสุพัชลาไสย
พระองค์เสด็จเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
พระองค์ยังเสด็จเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุ
และประธานโอวาสแก่ บุคลากร ทางการ แพทย์ เรียนเชิญทุกท่าน ยืนครับ

เสียงตะโกนคำว่าวิว่าอิวปาป้า
ที่แปลว่าทรงพระเจริญในภาษาสเปน
ดังกึกก้องและมีภาพประทับใจ
เมื่อรถปาป้าโมบิลเคลื่อนเข้าสู่โรงพยาบาลเซ็นหลุย
สมเด็จพระสันตปาปาได้ทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนตลอดสองข้างทาง
และมีภาพประทับใจเกิดขึ้น เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาได้ลงจากรถ ปาป้าโมบิล และมีพระปฏิสันถารกับผู้ที่มายืนต้อนรับอย่างใกล้ชิด
ประมุกแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก
ทรงหารือกับประมุกฝ่ายสงฆ์ของไทย
ถึงการสร้างความร่วมมือกับชาวพุทธในประเทศไทย
เพื่อให้ความช่วยเหลือคนยากไร้และสิ่งแวดล้อม
และทรงยินดีที่ประเทศไทยเปิดกว้างในการเลือกนับถือศาสนา
ส่วนในช่วงเช้าสมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
เสด็จไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ทรงพบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยมีซิสเตอร์อันนาซิสเตอร์แห่งคณะธิดาแม่องค์อุปถัมภ์

ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์อยู่เคียงข้างในฐานะผู้แปล
โดยพระองค์ประธานพระดำรัฐชื่นชมที่ประเทศไทย
เคารพความแตกต่างทั้งทางวัฒนธรรมและศาสนา
และทรงเน้นย้ำว่าอยากให้ประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันในทุกด้าน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน